กี้ที่ดอมโปรยเอาไว้ท้ายเบรกเล่นเอาซะตกใจ

ตำรวจไล่ล่านายทักษิณคุณผู้ชม

นามสกุลเขาพันเพียรคือคนละนามสกุลคือไม่ได้เกี่ยวกัน
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เชื่อไหมตำรวจไล่ล่าสี่ชั่วโมง
อีท่าไหนบ้างขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถวิ่งตามไล่ล่า
ประมวลให้คุณผู้ชมเห็นในหนึ่งนาทีนี้ค่ะ

พี่ตามให้ผมหน่อยตรงเลย

หยุดตำรวจ
ครับ แล้วหนีไหม

หนีอะไรทั้งวันวันนี้ หนีอะไรทั้งวัน

แต่เล่าตอนนี้ให้ฟังก่อนเห็นไหม
ตำรวจคือทำทุกอย่างจริงคุณผู้ชม

แล้วมีช็อตที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ชาวบ้าน

หมายถึงนายทักษิณคนนั้นตัวตึงเลย
ตามโอ้โห ทั้ง คือไม่ว่าจะนายทักษิณจะหนีไปทางไหนเนี่ย โอ้
ตำรวจก็พยายามนั่นแหละ มอเตอร์ไซค์วิ่งมอเตอร์ไซค์แล่นแล้วคนวิ่งตามเกาะมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ใช่โอ้โหวิ่งไล่วิ่งไล่ตามแบบนี้ด้วยกระจายกำลังกันหมดเลยค่ะ
ทั้งรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ขับไล่ล่าจนล็อกตัวไว้ได้ถึงบอกไงสี่ชั่วโมงเลยนะ
ที่ไล่ล่าแบบนี้ค่ะแล้วตอนชุดสืบไปจับได้เนี่ยโอ้ยเขาเป็นชุดสืบกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ
เอาหมายสารแขวงพระนครใต้ไปจับนายทักษิณพันเพียรอายุสามสิบแปดปีคนนี้
ทำอะไรผิดอะก็เขาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
จนทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาเป็นใครทำไมต้องไปทำร้ายร่างกาย
ตัวนายทักษิณเนี่ยเป็นมือทวงหนี้เลยแก๊ง เงินกู้นอกระบบื แถวๆหนองแขม อ ม
แล้วตอนไปทวงหนี้พี่เบิร์ตทวงหนี้โหดกระทืบหน้าผู้เสียหาย โอ้โห
หน้าแตกเวอะอาการโคม่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาเอ่อเมื่อวันก่อนอะ
ชุดสืบเขาก็รู้เบาะแสไงว่าอ๋อนายทักษิณพันเพียรคนนี้อยู่แถว
ซอยสุขุมวิทสุขสวัสดิ์ยี่สิบหกใช่ไหมก็ค่อยตามค่ะ
แล้วก็จับกลุ่มตัวเนี่ยแล้วมีจังหวะที่แบบจะตามไปจับกลุ่มตัวนะ
มีจังหวะที่นายทักษิณกระโดดขึ้นรถแล้วหันมายิ้มเยาะเจ้าหน้าที่ด้วย
ตำรวจก็กระจายกำลังไล่ล่าเลยแหมมาเจอตัวตอนที่กำลังเปลี่ยนไปขี่มอเตอร์ไซค์ถึงเจริญกรุง
แล้วก็ล็อกตัวเอาไว้ได้หนีทำไม นายทักษิณพันเพียรหนีทำไมลองฟัง ค่ะ เออ
ดื้อยังไงพี่ ก็ตำรวจจับแล้วจะจะสู้ทำไมอะ โหพี่ตกใจอะพี่ให้ผมทำไงว่าผมผมผมรู้ว่าผมไม่ใช่ผมผมคิดว่าเป็นเรื่องอื่น
ผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องนี้ไงผมคิดว่าเป็นอะไรวะเนี่ย
ตนาหนีตำรวจไปกี่ชั่วโมงแล้ว กี่ชั่วโมงแล้วที่ขับรถหลบหนีอยู่เนี่ย
ผมไม่รู้พี่ เฮ้ย หนีจนไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงเลยอะ ครับ
แต่รีบหนีผมไม่ได้มานั่งดูเวลาหรอกคุณตำรวจเอ้ยเดี๋ยวบอกให้สี่ชั่วโมงที่เองหนีเนี่ย
แล้วตำรวจก็ไล่ตามเนี่ยนะคะซึ่งจากการตรวจสอบประวัติเนี่ย
ทักษิณพันเพียรคนนี้เขามีคดียาเสพติดนะแล้วก็คดีอาวุธปืนแหม
ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ย่านสุขสวัสดิ์เขาบอกว่าจะรู้จักอะ
เอาเหรอ โอ้นาย เป็นนักเลงย่านนี้ ดังเหรอ โอ้ ขายใหญ่ขายใหญ่
ตอนนี้ก็นำตัวส่งโรงพักแล้วนะคะก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ